คุณผู้ชมค่ะสายมูสองคนมาขนาดนี้แล้ว

คำว่าให้นั้นไม่มีที่สิ้นสุด
อุ๊ย โลแกนอะไรปะเนี่ย
ไม่ใช่จะพูดถึงพี่สมจิตจงจอหอ

เขาเป็นผู้ให้และเป็นสายมูตัวจริงด้วย
วันก่อนเสนอว่าเนี่ยพี่แกมูแล้วปัง

ล่าสุดพี่สมจิตค่ะบอกผ่านกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
บอกว่า ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
เตรียมเลยเตรียมเดินทางไปทำกิจกรรมดีกับโครงการสมจิตกีฬาเพื่อน้อง
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ฮ่าให้ฮ่าให้

พร้อมกับเหล่ากรยานมิตรสายมูค่ะณโรงเรียนบ้านทรัพย์เศรษฐี

โดยกิจกรรมนี้ค่ะพี่สมจิตเนี่ยตั้งใจเลยที่อยากจะมอบอุปกรณ์กีฬา
มอบอาหารกลางวันให้กับน้องนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีไฮไลท์จากอาจารย์ไพโรธรื่นวิชาด้วย
คนนี้เป็นนักเขียนชื่อดังคุณผู้ชมค่ะเป็นนักเขียนยันชื่อดัง
อาจารย์ที่พี่สมจิตเนี่ยแกนับถือร่วมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะคะ
ร่วมกันมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆ

ทุนละห้าร้อยบาท
ถ้าคิดเป็นเงินก็ หนึ่งแสนสองพันห้าร้อย บาทค่ะ
พูดง่ายก็คือน้องก็ได้รับการศึกษาทุกคนเลยนะคะ
ถือว่าเป็นตัวเลขดีนะแล้วก็น้องได้รับผลประโยชน์ด้วย
ยังไม่หมดคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านั้น
ยังมีการเตะฟุตบอลระหว่างทีมสมจิตแล้วก็เพื่อนๆนะคะ

บอกแล้วว่างานนี้สนุกแน่นอนไปฟังเสียงกันนิดนึงค่ะ
พฤษภาจะไปมอบอุปกรณ์กีฬาให้นักเรียน

แล้วก็อุปกรณ์กีฬาต่างหากผ้าป่าต่างหากอาหารกลางวันต่างหาก
ก็มอบให้กับน้องที่ขาดโอกาสทางด้านการศึกษา
ขาดโอกาสทางด้านการอุปกรณ์กีฬาครับ
ทีมงานก็จะมีกุ้งสุธิราชนะครับที่จะไปด้วย

แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่เกี่ยวกับสายกีฬาสายมูนะครับ
พี่ยิ่งยงก็มอบอุปกรณ์กีฬามาช่วยนะครับ

โอ้โหเราได้ฟังแบบนี้ได้อ่านข่าวแบบนี้

ช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าชีวิตพี่สมจิตแกดีมาก

กำลังจะได้เล่นละครกับเชอรี่นะ เออนะคะ ใช่